จากแนวทางการคาดการณ์ด้านเศรษฐกิจโดยกูรูเศรษฐศาสตร์
นั่นคือแนวทางในการเตรียมความพร้อมให้เรานั้นมีความมั่นใจ
แต่ช่วงนี้ครับเพิ่มความมั่นใจให้มากยิ่งขึ้น
บางคนนั้นอาจจะเชื่อเรื่องของดวงชะตานะครับ
วันนี้ครับหนึ่งในหมอดูชื่อดังของประเทศไทย
คุณปูโลกเบี้ยวดาราพยากร
จะมาคาดการณ์ตามหลักโหราศาสตร์นะครับว่า
ถ้าพูดถึงเรื่องของการเงินการงานสุขภาพความรัก

ในแต่ละเดือนนั้นจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไร

ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หรือปีวอกนี้นะคะ
ก็เป็นปีที่อยากจะเตือนคุณผู้ชม
โดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพค่ะ
ใครที่มีสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อ
หลัง เอว และระบบหายใจเนี่ย

เพราะว่าในปีวอกนี้นะคะ
เป็นปีที่อาจจะมีโรคระบาดเกิดขึ้นอีกครั้ง

ดวงคุณชง ดวงคุณไม่ดี ดวงคุณร้าย
คุณก็อย่าประมาทและเตรียมพร้อมที่จะ ดูแลตัวเอง

ก็ต้องเตรียมพร้อมแล้วก็ยอมรับ
กับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น
ทีนี้ปูอยากจะบอกว่าทุกคนไม่ต้องประสาทกิน
บางคนบอกโอ้ยเขาเขาเขาทักมาว่าดวงไม่ดี

วิธีง่ายๆสำหรับการถูกทักว่าดวงไม่ดีก็คือ
อยู่นิ่ง ๆ อย่าหาเรื่อง

คนเรามีวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดที่แตกต่างกันค่ะ
ไม่งั้นฝาแฝดเขาเกิดวันวันและเวลาเดียวกัน

เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดมากอย่าไปวิตกจริตคิดเยอะ

ถ้ากลัวว่าเราจะเสียเลือดเสียเนื้อถึงกับชีวิต
วิธีคือไปทำฟัน
ไปทำฟันไปบริจาคเลือด
เท่ากับว่าเราเนี่ยได้เสียเลือดไปแล้วนั่นเองค่ะ

เพราะว่าคนจะงงว่าตกลงฉันเกิดในราศีอะไรกันแน่
นะคะปูก็เลยพยายามเนี่ยนะคะจับนะคะ
เอามาคำนวณเป็นเดือนเดือนใครเกิดเดือนไหน

นะคะเป็นคนเดือนนั้น
คนเกิดเดือนมกราคมนะคะ

ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีโอกาสดีนะ เพียงแต่ว่าจะคว้าไว้ทันหรือเปล่า
เนื่องจากมัวแต่โลเลไปโลเลมานะคะก็เลยทำให้เสียโอกาสได้
ส่วนเรื่องการเงินบอกเลยว่าเสียยิบเสียย่อย เสียเล็กเสียน้อย
เรื่องความรัก มันมีเรื่องของการเอ่อเขาเรียกว่าน้อยใจ
เปราะบางทางด้านจิตใจมากกว่าเรื่องอื่นทางด้านสุขภาพ
คนเกิดเดือนมกราคมเป็นคนที่ มักจะเป็นภูมิแพ้เกิดเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย
ให้ระวังให้มาก ไม่ว่าจะเสียความรู้สึก ไม่ว่าจะทำอะไร
อย่าเยอะอย่ามาก อย่าทำเลยดีกว่า จริงๆ แค่เขาเรียกว่า คิด
หรือว่าวางแผน เพราะถ้าลงมือทำเนี่ยประสบความสำเร็จค่อนข้างยาก
มักจะมีอุปสรรคเยอะ ส่วนเรื่องของการเงินนะค
ก็เป็นเรื่องของการที่ถ้างานมันไม่ดีเงินมันก็คงดีไปไม่ได้เช่นกัน
เรื่องความรักด้วยนะคะมีผลมีผลคือ ถ้าให้กำลังใจกันมันก็จะไปกันได้
แต่ถ้าไม่ให้กำลังใจกันอาจจะจบได้ค่ะ
คนเกิดเดือนกุมภาพันธ์เรื่องของสุขภาพเป็นเรื่องของหัวเข่า
เดือนมีนาคมนะคะ เป็นเดือนที่ขอบอกว่าไม่มีตรงกลาง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินหรือความรัก
มันคือคำว่าขยาย ความดีขยายความเลวก็ขยายด้วยค่ะ
คนที่เกิดในเดือนเมษายนนะคะ ปีนี้เป็นปีที่ดีของคุณเลยทีเดียว
โดยเฉพาะตำแหน่งหน้าที่การงานค่อนข้างที่จะ ได้รับสิ่งดีๆเกิดขึ้น
เรื่องการเงิน พอเราอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างสูงแล้ว
การเงินจะใช้เยอะมากความรัก อย่ามัวแต่ บ้างาน
หรือว่าเอ่อเห็นแก่คนอื่นที่อยู่นอกบ้าน ใส่ใจคนในบ้านบ้าง
ส่วนเรื่องของสุขภาพระวังการปวดหัว เพราะงานเยอะอาจจะเกิดความเครียดได้

คนที่เกิดในเดือนพฤษภาคมนะคะ ในปีนี้ค่อนข้างจะเหนื่อยหนัก
และอาจจะต้องมีการเดินทางคือชีวิตเนี่ยต้องเดินทางหรือเปลี่ยนงาน
หรือเปลี่ยนที่อยู่หรือเปลี่ยนบ้านบ่อยอยู่แล้ว
ปีนี้ต้องออกสนามค่ะ ไม่ได้นั่งอยู่กับที่เฉยๆแน่ๆ
เรื่องการเงินเมื่อมีการเดินทางเมื่อมีการออกไปข้างนอก
นั่นแปลว่าต้องใช้เงินมากกว่าปกติค่ะ
เรื่องของความรักนะคะ ก็เช่นกันเหมือนกับเดือนเมษายนนะ
ก็คือถ้าเราออกไปทำงานมากๆเราอาจจะลืมใส่ใจคนที่บ้าน
ก็อย่าให้ความห่างมาทำให้เกิดปัญหา

คนที่เกิดเดือนมิถุนายน เดือนนี้นะคะ
ในปีนี้ค่อนข้างชิลๆเรื่อยๆนะไม่ได้ดีไม่ได้แย่
แต่ไม่ได้แปลว่าพอบอกว่าชิลๆคุณก็ขี้เกียจไม่ใช่นะคะ
เรื่องของการเงิน เข้าค่ะแล้วก็ออกพอดีพอดีไม่ได้เยอะมาก
ในเรื่องของความรักใครเป็นโสด
อาจจะโชคดีเจอคนที่ถูกอกถูกใจถูกชะตากัน
ส่วนใครไม่โสดก็อาจจะมี ข่าวดีในเรื่องของการ
แต่งงแต่งงานมั่นเมิ่นหรือว่าไปพบผู้ใหญ่ของกันและกันด้วยค่ะ
ในเรื่องของสุขภาพเป็นเรื่องของมือเท้าชา

ทำงานอาจจะหามหามรุ่งหามค่ำสักเล็กน้อยนะคะแต่ว่าถือว่าดี
แล้วแปลกนะ เดี๋ยวคอยดูนะเดือนกรกฎาคมกับเดือนสิงหาคมเนี่ย
งานกลางคืนกับดี งานลับๆกับดีนะคะ
เช่นเราทำงานประจำอยู่แล้วแต่มีคนมาจ้างเรา ลับๆเงี้ย
เฮ้ยรับจ็อบโอเค
เรื่องการเงิน เงินหมุน นะคะเงินหมุนและมีโชคฟลุกๆด้วย
ส่วนเรื่องของความรักนะคะ อันนี้ต้องระวังอาจจะมีปัญหา
มีปัญหาพวกลักซ้อนวุ่นวายอะไรอย่างนี้นิดนึง
เรื่องของสุขภาพต้องระวังระบบหายใจอันนี้เลยระบบหายใจแล้วก็หลังนะคะ
ไม่ดีแน่ๆในปีนี้ เดือนสิงหาคมเนี่ยก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ
อาจจะไม่ดีเท่าที่ควร แต่มันก็มีจังหวะเขาเรียกจังหวะฟลุกๆ
จังหวะได้งานก้อนใหญ่ๆได้งานใหญ่ๆแต่บอกเลยว่างานใหญ่นี้ทำแล้ว
ให้ระวังพลาดพัง เพราะฉะนั้นจงหาคนช่วยเขาเรียกตัวตัวตัวช่วย
แบ่งเบาความซวยไป การเงินก็เช่นกันนะคะ มีโชคฟุกฟลุกเลยล่ะขอบอก
เรื่องของความรักอันนี้รักซ้อนแน่ๆด้วยความที่เป็นคนสนุกสนานร่าเริง
เรื่องของสุขภาพก็เช่นเดียวกับเดือนกรกฎาคมให้ระวังระบบทางเดินหายใจ
แล้วก็หลังให้มากๆเลย คนที่เกิดเดือนกันยายนนะคะ
ขอบอกเลยว่าโซเชียลทั้งหลายจะทำให้คุณเนี่ยได้รับผลประโยชน์แบบเต็มๆ

เรื่องของความรัก เช่นกัน มันเป็นเกี่ยวกับการเดินทางการสื่อสาร
อาจจะมีแม่สื่อทำให้คุณเจอคู่ แต่ต้องระวังสำหรับใครมีคู่
คำพูด คำพูดนะคะอาจทำให้เกิดปัญหาได้เช่นกันค่ะ
ส่วนเรื่องของสุขภาพเป็นเรื่องอาหารการกินและท้องไส้ไม่ค่อยดี
เดือนตุลาคมเนี่ยนะคะเป็นเดือนที่ หน้าที่การงานในปีนี้ต้องอาศัยเพื่อนพ้องพี่น้องทั้งหลาย

เรื่องการเงินก็เช่นกันเพื่อนพาค่ะเพื่อนพาซวยแล้วเพื่อนพาได้เงิน
เรื่องความรัก ถ้าคบหากันมาเป็นเพื่อนก่อน ไม่มีปัญหา
แต่ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องปากเสียง
ส่วนเรื่องของสุขภาพเป็นระบบภายในค่ะ
ระบบภายในคือพวกปอดไส้ตับเดือนพฤศจิกายนนะคะ
ปีนี้อาจจะเป็นปีที่ไม่ค่อยสนุกนัก
โดยเฉพาะหน้าที่การงานเรื่องงาน
อย่าไปทะเลาะกับใครเพราะว่าอาจจะมีปัญหามีปากเสียงอะค่ะ

ส่วนเรื่องของการเงินใช้จ่ายมากสักเล็กน้อย
คือด้วยความที่เป็นคนมือเติบอยู่แล้ว

จ่ายจังจ่ายเยอะด้วยนะคะ

เรื่องของความรักก็ต้องระวังทะเลาะกัน
มันไม่มีสาเหตุอยู่ๆมันก็
มีเรื่องเรื่องเล็กก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้
เรื่องของสุขภาพก็เป็นระบบภายในคล้ายๆกับเดือนตุลาคม
ถ้าคุณทำอะไรไม่ดีมา
เช่นสูบบุหรี่กินเหล้านะคะ

อันนี้เน้นเรื่องของอวัยวะเพศด้วยนะคะ

ธันวาคมเนี่ยนะคะเหมือนจะดี

เขาเรียกว่าต้นร้ายปลายดี

กว่าจะได้งานมากว่าจะได้เงินมา

แม้แต่ไม่ได้ไม่ได้ห่างกันเลยอยู่ด้วยกันเลยนะ

หรือมัวแต่เล่น เฟซบุ๊ก จนลืมกัน
เพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็นปัญหาได้ค่ะ
ส่วนโสดก็ยังคงโสดโสดไปก่อนนะคะ
ส่วนเรื่องของสุขภาพ

ถ้าไม่เป็นก็จะไม่เป็น
ทั้งหมดนี้คือคำทำนายของปีพศสองพัน

การที่เราดูดวงแบบนี้มันเรียกว่าดูดวงรวม

เป็นของใครของมัน เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดมากว่าจะเกิดกับเรา
คนเรามีจังหวะชีวิตขึ้นแล้วก็ลง
ถ้าเราดีเราก็เตรียมพร้อมที่จะเจอเรื่องไม่ดี

เรารอเรื่องดีๆที่จะเกิดกับชีวิตค่ะ
ก็ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เจอแต่เรื่องดีๆ
ถ้าเจออุปสรรคก็ขอให้อุปสรรคนั้น
ผ่านไปอย่างราบรื่นหรือมีคนคอยช่วยเหลือค่ะ